คุณผู้ชมคะ คดีของน้องชมพู่เนี่ยค่ะก็คือยังไม่ได้มีคำตอบที่ชัดเจนออกมาจากตำรวจนะคะ
ว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่กันแน่เด็กหญิงวัยสามขวบที่บ้านกกอกที่มุกดาหารนะคะ
โอ้โหสี่เดือนกว่าแล้ว แต่ทีเนี้ยค่ะหมอปลามือปราบสัมภเวสี ใช่ครับ
ปล่อยคลิปเสียงออกมาบอกว่ามีสี่คลิปใช่ไหมคะ เราให้ฟังไปแล้วนะคะ ใช่ครับ
สี่คลิปเนี่ยที่ให้ฟังไปก็เป็นเสียงผู้ชายคนนึงกับผู้หญิงอีกคนนึงคุยกันสองคน
ผู้ชายเนี่ยตัวผู้ใหญ่บ้านเขาออกมายอมรับบอกว่าเสียงเขาเอง ผู้ใหญ่บ้านกกอก
เขาบอกเสียงเขาไปลงบันทึกประจำวันกับตำรวจเอาไว้แล้ว
เขาคุยกับผู้หญิงคนนึงที่โทรมาจากต่างประเทศ
เหมือนกับมาถามเกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่แต่สิ่งที่เขาตอบไปเนี่ย
แล้วก็มีคลิปเสียงที่หมอปลาเอาออกมาแชร์ไว้เนี่ยเขาก็พูดไปอย่างนั้นแหละ ครับ
ความจริงมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเขาตอบเพื่อตัดรำคาญ
ผู้หญิงคนนั้นที่ถามเขาบ่อยถามเขาเยอะเกี่ยวกับเรื่องของคดีของน้องชมพู่
แต่หมอปลาเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่ได้หมดแค่สี่คลิปนะคะ
ยังไม่หมดคุณผู้ชมคุณภาคภูมิ เห็นบอกเมื่อวานบอกจะมีคลิปพิเศษ
อันนี้คลิปพิเศษใช่หมอปลาบอกสุดท้ายแล้วแต่เราก็ไม่มั่นใจว่าสุดท้ายจริงไหมนะ
อ่าแต่สุดท้ายแล้วคลิปนี้นะคะจะมีสี่เสียงนะคะครับ
ไม่ได้มีแค่สองเสียงแล้วแต่มันก็ยังมีสองเสียงเดิม
เสียงผู้ชายคนเดิมกับผู้หญิงต่างแดนนะคะ ครับ
แต่มันมีเสียงเพิ่มขึ้นมาอะค่อยฟังทีละคลิปไปฟังคลิปแรกก่อนค่ะ
ตีสองอะกลับมาเป็นสามเกือบสามโมงเช้านะตรงกับที่เขาโทรเลยเห็นป่ะวันนี้ผู้ใหญ่แกก็บอกตรงกันเลยที่เขาเขาเขาสงสัยอะเห็นป่ะไปทำไมวะไปสองพ่อแม่ไปสองผัวเมีย
เจ็ดนาทีนี่เขาทำอะไรได้บ้างอะคะ
เจ็ดนาทีมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว ถ้าเป็นผมก็เข้าห้องน้ำก็หมดแล้ว
เพราะไทม์ไลน์หนูก็สงสัยจี้จี้ไทม์ไลน์กันแล้วก็คือ
แค่เจ็ดนาทีอย่างผู้ใหญ่พูดอะนะคะ ครับจากบ้าน
ลุงพลไปบ้านแม่น้องก็ไม่ได้ใกล้นะ
ที่อยู่ในเหตุการณ์อยู่ในพื้นที่

อันนี้ก็บางคนก็ว่าจริง
บางคนก็ว่าไม่จริงนะแต่

รอยเขตนครพนมกับสกลนครแบบนี้นะ
ไปจริงแต่ยังไม่ถึงจุดหมายเหรอคะ

นี่ค่ะแล้วมันก็มีต่อค่ะประเด็นที่เขาคุยกันในคลิปพิเศษ
ที่หมอปลาออกมาปล่อยล่าสุดเนี่ยนะคะ
มันก็มีทั้งประเด็นเรื่องของการทะเลาะกัน
เรื่องของการเลี้ยงหนูเรื่องของเงินบริจาค

ทีนี้ก็เลยไม่มีใครทราบยอดจริงที่เขาได้รับ
เลยใช่ไหมคะ ครับใช่ครับใช่ ผู้ใหญ่ไม่ได้ยิน
วมาจากอ่านักบ้างเหรอคะว่าเขาได้รับ

ในบรรดาพี่น้อง ก็ก็เกือบสามล้านนั่นแหละได้ยินแว่วๆนะ เกือบสามล้าน ครับแต่แกเผยบัญชีของแกออกมาเนี่ยมีแสนกว่าแสนสี่นี่แหละประมาณนี้แหละ อืม ค่ะ แต่ตำรวจนะเผยๆมาทางผู้ว่าก็รู้นะ คือว่า แม่น้องก็ได้เยอะแล้วพอปิดบัญชีแล้วตั้งแต่ผู้ว่ามาทีแรก แล้วตอนนี้
เขาปิดยังคะ ไม่ได้ปิดนะ เพราะว่าเขาเขาอ้างว่าบัญชีนี้เขาเปิดใช้หนี้ใช้อะไรเกี่ยวกับธุรกรรมการเงินตลอดนะ
ชาวบ้านแต่ละหมู่แต่ละหมู่เขารวมกันมาบ้านละ

พันหมื่นสองหมื่นก็มี อืมคนระแวกนั้นด้วยค่ะ

ห้าแสนผมว่า อืมค่ะค่ะ เฉพาะเงินสดที่
เขามาให้ช่วยเหลือ พระวัดนั้นวัดนี้มาวัดละหมื่นสองหมื่นมามาเกือบทุกวัน จนไม่ได้มีเวลาไปหาน้องหรอกวันที่สิบสองสิบสามสิบสี่ แล้วหลังจากพบศพก็ มาเรื่อยๆ

เด็นนะคะตามคลิปเสียงที่หมอปลามือปราบสัมภเวสีบอกว่า
เป็นคลิปพิเศษนะคะ จะขออนุญาตไม่ตีความก็แล้วกัน ครับ
เพราะว่าไม่อยากจะให้เป็นการโน้มน้าวความรู้สึกหรือความเชื่อว่า
ใครผิดใครถูกยังไงก็ให้คุณผู้ชมฟังตามคลิปเสียงนี้เลยนะคะ
แต่ประเด็นก็คือหมอปลาบอกว่าที่นำคลิปเหล่านี้มาโพสต์เนี่ย
เพราะหมอปลาเขามองว่าคือลุงพลไม่ได้รับความเป็นธรรมนะตอนนี้นะ
คลิปต่างเหล่านี้เชื่อว่าจะทำให้ลุงพลหลุดจาก
การถูกมองว่าน่าสงสัยในคดีของน้องชมพู่
ก็เลยจะเอาคลิปทั้งหมดเหล่านี้นะคะคือเอาคลิปตัวจริงเลยนะคะหมอปลาบอก
ให้ได้มีประเด็นอะไรมากยิ่งขึ้นเผื่อจะเป็นประโยชน์กับตำรวจหมอปลาบอกในลักษณะแบบนี้
คือในคลิปเสียงคลิปพิเศษสุดท้ายเนี่ย
ก็ถือว่าเป็นคลิปที่ห้านะที่หมอปลามาเปิดเผย
ก็ไม่รู้ว่าเป็นเสียงใครกับใครแต่มีเสียง ผู้หญิงเพิ่มมาด้วยใช่ค่ะ
เรียกผู้ชายว่าผู้ใหญ่ใช่ไหม ก็ไม่รู้จะใช่ผู้ใหญ่นิ่มอีกหรือเปล่าใช่ค่ะ
หรือว่าเสียงผู้หญิงจะเป็นใครคนใกล้ชิดผู้ใหญ่นิ่มหรือ
ผู้ใหญ่นิ่มจะรู้จักหรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่จะเหมือนกับพาดพิงไปเรื่องเงินบริจาคที่เข้ามายังคุณแม่ของน้องชมพู่อะไรอย่างนี้นะ
ซึ่งคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ก็เราก็พยายามจะสอบถาม
แต่ว่าบอกว่าไม่อยากจะขอพูดอะไรเรื่องพวกนี้ก็แล้วกัน
แต่เมื่อสักครู่นี้ที่ท่านเห็นนี่นี่คือภาพที่ก่อนหน้านี้ถ้าท่านยังจำได้นะฮะ
คุณนฤทธิบุญนิ่มเนี่ยคุณแม่น้องชมพู่เคยไป อัพสมุดบัญชีของธนาคารให้ดูเลยนะ
เพราะฉะนั้นมันก็จะยอดจะแตกต่างจากที่เขาพูดในคลิปเสียงเนี่ย
โอ้โหก็ถือว่ามากอะใช่ไหมเพราะตอนนั้นคุณแม่ก็บอกมีไม่เท่าไหร่อะไรยังไงเองนะครับ
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่มีคลิปเสียงปล่อยออกมาล่าสุดโดยหมอปลานะฮะ
คุณจิรยุทธ์บุญชูไปคุยกับผู้ใหญ่นิ่มผู้ใหญ่บ้านกกอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ
หลังคลิปเสียงพิเศษออกมาอีกแล้วมีเสียงผู้หญิงเพิ่มเข้ามาด้วย
ผู้ใหญ่นิ่มยืนยันว่าไอ้คลิปล่าสุดเนี่ยนะจะเป็นเสียงผู้ชายเสียงผู้หญิงก็แล้วแต่
เอาเป็นว่าข้อมูลทั้งหมดที่เขาสนทนาเนี่ยไม่เป็นความจริงเลย
ตั้งแต่เรื่องเงินบริจาค เพราะจริงแล้วผู้ใหญ่นิ่มไม่เคยรู้เลยว่า
แม่น้องชมพู่ได้รับเงินบริจาคเท่าไหร่อะไรยังไง
เพราะไม่เคยไปก้าวไก่เรื่องนี้เนื่องจากเป็นเรื่องส่วนตัว
เรื่องที่บอกว่า ชาวบ้านเนี่ยเขาเกลียดครอบครัวน้องชมพู่
เพราะทำให้ชาวบ้านตกเป็นผู้ต้องสงสัยเรื่องนี้ ผู้ใหญ่นิ่มก็ยืนยันว่า
ไม่เป็นความจริงนะฮะยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะครับ
แล้วข้อเท็จจริงต่างเนี่ยชาวบ้านทุกคนก็ไม่มีใครต่อว่า
หรือว่าว่าอะไรครอบครัวน้องชมพู่เลยการที่ตำรวจเรียกชาวบ้านไปสอบปากคำ
ไปตรวจดีเอ็นเอชาวบ้านทุกคนต่างก็ตั้งใจนะครับต่างเต็มใจแล้วก็ให้ความร่วมมือกับตำรวจเป็นอย่างดี
ก่อนจะมีการสอบปากคำ ก็มีการตรวจดีเอ็นเอหรือว่าจะต้องทำอะไรทุกอย่างเนี่ย
ก็จะให้ชาวบ้านเนี่ยเซ็นอนุญาตทุกครั้งในการให้สอบปากคำหรือให้ตรวจดีเอ็นเอ
ซึ่งชาวบ้านทุกคนก็เต็มใจนะฮะ ประเด็นเรื่องความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวน้องชมพู่
ผู้ใหญ่นิ่มบอกกับเราว่าเรื่องนี้ก็ไม่เคยรู้ ไม่เคยก้าวก่ายเรื่องในครอบครัวน้องชมพู่เลย นะฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าในครอบครัวเขาจะมีปัญหากันเขาจะรักกันมากน้อยขนาดไหน
ผู้ใหญ่บ้าน ไม่ได้ไปก้าวไก่นอกจากเวลามีปัญหาลูกบ้านมาปรึกษาก็ให้คำแนะนำไปก็เท่านั้น
เพราะฉะนั้นขอยืนยันว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านฟังในคลิปจะเป็นเสียงผู้หญิงเสียงผู้ชายเสียงผู้ชายผู้ใหญ่นิ่มก็ยืนยันว่าเสียงผู้ใหญ่นี่แหละ
ไม่มีความจริงเลยในสิ่งที่พูดไป
ยืนยันอีกครั้งว่าผู้ใหญ่พูดเพื่อปัดความรำคาญ
จะได้แบบจบกันไปที่ผู้หญิงคนนี้พยายามโทรมาถามโทรมาซอกแซกมาขอข้อมูลนะครับ
เดี๋ยวท่านฟังนะฮะ
เรื่องตรวจดีเอ็นเอชาวบ้านเขาก็ พร้อม ยินยอมเจ้าที่ตำรวจ
ด้วยความบริสุทธิ์ใจนะเพราะว่าเขาก็ไม่อยากจะตกเป็นต้องผู้สงสัย ในคดีนี้ แล้วก็ให้พ่อแม่น้องสบายใจ ข้อมูลทุกอย่างนะครับที่ผมพูดไปไม่ว่าจะ คลิปที่หนึ่งจนถึงคลิปสุดท้าย นะครับ ผมก็ขอยืนยันเหมือนเดิมผมพูดตามน้ำให้ผู้หญิงคนนี้
เพื่อตายใจแล้วก็ผมก็สบายใจนะครับที่ได้พูดไปตัดความรำคาญ
ผู้หญิงคนนี้เขาโทรมาตลอดตลอดนึกในใจสะกิดใจมาเรื่อย
ทีนี้ถ้าฟังจากหมอปลาผู้ที่เอาคลิปมาเผยแพร่

หมอปลาบอกว่าก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับตำรวจเกี่ยว
เรื่องสำนวนคดีน้องชมพู่ แล้วลุงพล นายชัยพลวิพาลุงเขย
น้องชมพู่ที่ถูกแม่น้องชมพู่สงสัยมาเนี่ยก็จะได้พ้นข้อหา
ความสงสัยสักทีนึง ลุงพลนะครับ พูดถึงเรื่องนี้นะครับ ลุง
พลลุงเขยน้องชมพู่บอกว่าคลิปเสียงทั้งห้าคลิป ที่เผยแพร่
ฟังที่เขาสนทนากันเนี่ยนะครับ มันก็มีทั้ง เรื่องที่เป็น
เรื่องจริงกับเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องจริงนะ ลุงพลก็เชื่อว่า
คลิปที่มีการปล่อยออกมาในโลกออนไลน์ตอนนี้ ไม่ว่าจะจริง
ไม่จริงก็แล้วแต่เนื้อหาที่เขาคุยกันเนี่ยแต่น่าจะเป็น
หลักฐานชิ้นหนึ่งที่ตำรวจสามารถเอาไปประกอบสำนวนคดีเพื่อ
ตามหาคนร้ายตัวจริงที่ทำร้ายน้องชมพู่ได้ที่ชาวบ้านคนนั้น
ที่อยู่ในคลิปออกมาพูดกับผู้หญิงคนนั้นที่โทรไปถามใน
คลิป ลุงพลบอกว่าน่าจะมาจากชาวบ้านคนนี้รู้เรื่องราวจริง
ทั้งหมดแต่อาจไม่กล้าพูดกับใคร พอไว้ใจผู้หญิงคนนั้นที่
ได้คุยด้วยก็เลยพูดสิ่งในใจไปทั้งหมดนะครับแต่ลุงพลบอก
ว่าถ้าหากชาวบ้านพูดแบบนี้ มาตั้งแต่แรกเลยนะ เหมือนที่อยู่
ในคลิปเนี่ยเผลอตอนนี้ตำรวจจับคนร้ายได้เร็วกว่านี้อีก อาจจะ
จับได้ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ลุงพลก็บอกนะ อย่างไรก็ตามนะครับลุงพล
บอกว่าได้ปรึกษากับหมอปลาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอาคลิปเสียง
ทั้งห้าคลิปนี้นะครับซึ่งได้มาจากผู้หวังดีคนหนึ่ง เอาไปมอบ
ให้กับพลตำรวจรีอัคคพล ขออภัยฮะพลตำรวจรีอัคคพงศ์พิมลสิริ
ภูมิครับการตำรวจภูทรจังหวัดมุกดาหารจะเอาไปมอบให้วันศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับ
ศุกร์ที่ยี่สิบห้ากันยายนนี้นะครับ โดยการเอาคลิปเสียงไปมอบให้ในครั้งนี้
หมอปลาจะไปกับลุงพลนะครับ แล้วก็ยืนยันว่าหลักฐานที่จะเอาไปยื่นมีแต่คลิปเสียงห้าคลิปนี้เท่านั้น
ว่ามีความหวังกับหลักฐานชิ้นนี้ ว่าจะเป็นหลักฐานที่ตำรวจสามารถนำไปสู่การจับกลุ่มคนร้ายตัวจริงได้เสียที
ลองพิจารณาดูนะครับว่า ระหว่างสองคนที่คุยกันมีมูลความจริงขนาดไหนต้องให้ทางเจ้าหน้าที่พิจารณาดูครับ เพื่อความเป็นธรรมทุกฝ่าย
หมอปลาก็จะเป็นจะเป็นคนที่ จะนำคลิปเสียงเพราะว่าหมอปลาเป็นคนมีคลิปเสียงคลิปเสียงอยู่ที่หมอปลาและให้หมอปลา นำหลักฐานต่างๆไปยื่นเพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่เขาทำงานต่อไปครับ

ให้ทางเจ้าหน้าที่พิจารณาดูว่า

ถึงคนที่ทำกับชมพู่ได้ไหมครับ

คลี่คลายได้ครับทุกอย่างที่
ได้ยินระหว่างคนสองคน

แต่ก็ต้องให้ ทาง

ใช่ไปยืนยันอีกทีหนึ่งครับ

เชื่อมโยงไปถึงคนที่ทำกับชมพู่ได้ก็จะเป็นผลดีมากๆครับ แต่นี่เป็นสิ่งที่หมอปลากับลุงพลเขาบอกนะ สุดท้ายก็ต้องขึ้นอยู่กับตำรวจนะฮะจะถือว่าเป็นหลักฐานหรือไม่หลัก ค่ะ
หลักฐานใหม่หลักฐานเก่าจะไปสืบไม่สืบต่อยังไงก็ต้องรอฟังตำรวจ ครับใช่ค่ะ ความคืบหน้าทางคดีแน่นอนก็ต้องรอฟังจากตำรวจอย่างเดียวเลย